อันนี้ซ่าแต่อันนี้

คุณผู้ชมครับไอ้หนุ่มพวกนี้มันนอนปาดรถพยาบาลครับ

คุณผู้ชมครับไอ้หนุ่มพวกนี้มันนอนปาดรถพยาบาลครับ

คุณผู้ชมครับไอ้หนุ่มพวกนี้มันนอนปาดรถพยาบาลครับ

คุณผู้ชมครับไอ้หนุ่มพวกนี้มันนอนปาดรถพยาบาลครับ

วัยรุ่นเสื้อสีส้มสาม

ปาดหน้ามาในเลนรถพยาบาล

มจังหวัดสกลนครล่าสุดตำรวจ

น้ำปลานะนี่นะมาก่อเหตุแบบ

แม่พอได้ยินเสียงไซเรนมันขึ้นมันขึ้น

ก็เลยนะฮะเกิดความขนองยอมรับว่าทำตามในคลิปจริง
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันแข่งรถในทาง

และขับรถไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร

เพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้คนอื่นทำแบบนี้นะฮะ